ถามพี่อุ๋ยคุณผู้ชมแบบนี้หน่อยค่ะ ปกติแล้วพระชวนสีกาไปปฏิบัติธรรมได้ไหมคะ?
ก็ชวนได้ แต่วิธีการปฏิบัติธรรมที่ไหนแบบไหนอย่างไรก็อ่ามันก็ต้อ ได้ใช่ไหม
ถ้าพระชวนศรีกาไปปฏิบัติธรรมด้วยกันในรีสอร์ทล่ะคะ เฮ้ยไม่ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหมในรีสอร์ทเลยต่าง จังหวัด มันยังไงในรีสอร์ทแบบยังไง ก็ ไปที่วัดสิไปไปสถานที่ปฏิบัติธรรมสิ เนี่ยชาวบ้านเขาส่งมาร้องเรียนบอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมพระรูปเนี้ย ชวนสีกา
ชอบชวนศรีกาไปปฏิบัติธรรมที่รีสอร์ททำแบบนี้มานานกว่าห้าปีแล้ว
แล้วเขาบอกอุ้ยมีแชทมีภาพมีข้อความมียันคลิปเสียง ลองดูคลิปกันหน่อย
เป็นคลิปที่น่าจะถ่ายจากมือ ถือของฝ่ายหญิงเพราะเป็นเสียงผู้หญิงพูดนะคะว่าสิใส่เลยเหรอ
แล้วก็เป็นผู้ชายลักษณะก็คือหัวโล้นเนอะไม่มีผม
แล้วก็ตามตัวเนี่ยมีรอยสัก กำลังใส่เสื้อ
อยู่ในห้องพักลักษณะคือเหมือนอยู่ในห้องพัก
อีกมุมนึงมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ อีกมุมหนึ่งจะเห็นผู้ชายคนเดิมเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าเป็นภาพที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะนุ่งผ้าเช็ดตัว
แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันเพราะว่ารอยสักมันเหมือนกันเห็นไหมพี่อุ๋ย
รอยสักมันค่อนข้างเด่นดูแล้วมันเป็นเอกลักษณ์
เหมือนกำลังปรับทีวีอยู่ทีวีมันเหมือนจะดูไม่ได้หรือเปล่า
เลยไปปรับสัญญาณทีวีอยู่ไม่รู้ซ่อมทีวีหรืออะไรนะคะ
นี่มันไม่ใช่รีสอร์ทแล้วล่ะมั้ง เหรอ?
คือรีสอร์ทมันก็น่าจะเป็นแบบสถานที่เหมือนโรงแรมที่พักทั่วไป
แต่อันนี้มันเหมือนในห้องในโรงแรมที่ชายหญิงเขาจะเข้าไปทำอะไรกันนะใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะนะคะ คือยังไงอันนี้ปฏิบัติธรรมเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันชาวบ้านเขาบอกแบบนั้น แต่เขาส่งคลิปมา
ส่งคลิปนี้คลิปนี้มาจากเพจข่าวสารพลานชัยนะคะโพสต์เอาไว้
แล้วบอกขอแฉพฤติกรรมของพระรูปนี้หน่อย
เป็นถึงเจ้าสำนักสงฆ์ในอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
พาศรีกาเข้าไปในรีสอร์ทในจังหวัดข้างเคียงทำแบบนี้มานานกว่าห้าปีแล้ว
จนสุดท้ายศรีกาคนแรกขอยุติความสัมพันธ์
เพราะจับได้ว่าพระรูปนี้แอบพาเจ๊เจ้ามือหวยเข้ารีสอร์ทแบบเดียวกัน
แล้วขู่จะทำร้ายร่างกายศรีกาคนแรกอืม
พฤติกรรมของพระรูปนี้ยังไม่หมด
มีการจัดงานปฏิบัติธรรมแต่เปิดเลขบัญชีในนามส่วนตัวในการรับบริจาค
และที่สำคัญที่สุดมันมีแชท
ที่เป็นหลักฐานที่พระรูปนี้
พูดคุยกับศรีกาแชทนี้

จุดของและภาพที่เซ็นเซอร์เนี่ยคือรูปอวัยวะเพศผู้ชาย อืม
แล้วก็มีการโทรวีดีโอคอลเห็นไหมคะสายวีดีโอคอลเนี่ย
โทรวีดีโอคอลเจ็ดนาทียี่สิบห้าวิเหรอนี่เป็นภาพหน้าของพระ
เขาบอกเขากล่าวอ้างนะเป็นภาพหน้าของพระนอนเหมือนนอนคุยวีดีโอคอร์
ส่วนฝ่ายหญิงที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าเป็นภาพอวัยวะเพศผู้หญิง อืม
แชทหนึ่งเป็นภาพที่พระส่งสติ๊กเกอร์ เป็นสติ๊กเกอร์โคนี่
หมีโคนี่กับกระต่ายกอดกันอะกอดจูบกัน แล้วก็มีหัวใจ
เราส่งคุณอัพจิรายุทธ์ลงพื้นที่นะคะ ไปที่สำนักสงฆ์ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานที่เขาบอกว่าเป็นสำนักสงฆ์ของพระรูปนี้อะ
จะไปหาพระรูปนี้แหละจะไปคุยกันหน่อยว่าท่านรู้หรือยังว่าท่านถูกกล่าวหาแบบนี้
ท่านอยากชี้แจงไหม ปรากฏว่าพระรูปนี้ออกจากสำนักสงฆ์ไปตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วค่ะ
เห็นบอกว่าไปกิจนิมนต์ที่สปปลาวแต่ว่าคุณนับได้คุยกับลูกศิษย์สำนักสงฆ์นะ
เขาก็บอกว่าพระรูปนี้มาตั้งสำนักสงฆ์ที่นี่ได้ปีกว่าแล้วล่ะย้ายมาจากอีกแห่งที่ใกล้ใกล้กัน
ถามว่าพระรูปนี้เป็นยังไงอะเหรอก็เป็นพระนักปฏิบัตินะอยู่ในศรีในธรรมมาตลอดเลย
ไม่เคยมีประวัติพาศรีกาเข้ามาในกุฏิหรือเข้าไปที่รีสอร์ทนะ
ส่วนภาพในคลิปแล้วก็ภาพนิ่งต่างๆโดยเฉพาะรูปที่นุ่งผ้าขนหนูตัวเดียวแล้วยืนอยู่ใต้ทีวีเนี่ย
ยอมรับว่าคือพระรูปนี้จริงดูจากรอยสักและรูปร่างหน้าตา
แต่คิดว่าเป็นการไปรับกิจนิมนต์ต่างจังหวัดแล้วไปพักในรีสอร์ทหรือเปล่า
แต่พักในรีสอร์ทแล้วคือพักกับศรีกาเหรอคะก็ไม่ได้ไหม
ไม่ได้อยู่แล้วฮะคือ คือถ้าไปกิจนิมนต์ก็ ก็ต้องหาวัด ใกล้ๆจำวัด ไม่ได้ไหม
ไม่ใช่ว่าไปพักอะไรอย่างเงี้เนี่ยแล้วไปปรับทีวีหรือนี่อันนี้ใส่เสื้อวอร์มเลยเห็นไหม
หรือลูกศิษย์อาจจะได้เห็นภาพตอนเซ็นเซอร์หน้าหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจนะคะ
เพราะก็จะเห็นลูกของพระมาเยี่ยมที่สำนักสงฆ์บ่อย

ยกเว้นพวกลูกศิษย์ลูกหาที่รู้จักกันดี

ไม่เคยเห็นค่ะแต่ว่าเพิ่งเห็นแต่ว่าพวกที่เป็นเป็นรูปซักรูปยังนี่

แต่เขามีพฤติกรรมที่แบบมั่วสุมศรีกาแล้วมันมีไหมครับ?
อันนี้บ่ได้ยินมาก่อนค่ะแต่ว่าเห็นในรูปภาพนั่นคือแมนเลยค่ะ
ตามนะครับเขาเขามีพฤติกรรมอะไรพวกนี้ไหม?
บ่มีค่ะบ่มี บ่มี
ทีมข่าวเราไปเจอกับพ่อของพระรูปนี้ด้วยนะคะ

พระลูกแน่นอนรูปที่สวมผ้าเหลืองนะ
แต่ภาพที่ปรากฏในคลิปทั้งที่ใส่เสื้อวอร์มที่อยู่ในห้องที่อะไรนะ

ไม่ใช่พระลูกร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่ว่ารูปอื่นในคลิปในอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ลูกพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

ที่ผ่านมาลูกพ่อบวชมาสิบกว่าพันศาไม่เคยมีเรื่องอื้อเฉาเลย
แต่ก็ยอมรับนะว่าย้ายสำนักสงฆ์บ่อย
สาเหตุจากเจ้าของที่ดินเขาอยากได้ที่ดินคืนแค่นั้นเอง

คนที่ใส่ร้ายพระลูกชายอะคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกนะ คือไปอยู่ในห้องรีสอร์ทสองคนส่วนจะทำอะไรกัน
เราไม่ทราบเขาก็ยังไปคบหากับผู้หญิงอีกคนนึง ซึ่ง อยู่ที่อำเภอปทุมรัฐ แต่ขอสงวนนามนะครับเขาก็เลยไม่อยากให้ ผู้ที่ใช้คำว่าพระเนี่ยไปกระทำลักษณะเช่นนี้กับใครอีกอยากให้ท่านออกมาออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาพบสื่อออกมาพูดกับพี่ก็ได้ว่า ไม่ใช่ตัวท่าน

ยิ่งถ้าไม่ใช่ตัวท่านเราจะนำเสนอให้สาธารณชนให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวท่าน
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจผิดก็จะได้เข้าใจให้ถูกต้องซะ
แต่ถ้าเป็นตัวท่านเราก็จะมาหาวิธีการว่าทำอย่างไรท่านจะต้องยุติความเป็นพระ
ยืนยันว่าคนในคลิปนี่ไม่ใช่พระลูกชาย

มันบ่เป็นจังไหนจักเทียคนผู้ที่เกิดมาบ่เคยไปฆ่าคน
พ่อของพระบอกว่าคนดีเขาไม่ทำกันหรอกใส่ร้ายพระลูกชายพ่อทำไม
ส่วนคนก่อนหน้านี้เนี่ยคือเจ้าของเพจข่าวสารพลานชัยที่เป็นคนเอาคลิปมาโพสต์พี่อุ๋ย
คุณชายศเขาบอกว่าก็พลเมืองดีทักเข้ามาในอินบล็อกเพจ
ว่ามีพระรูปหนึ่งพาศรีกาเข้ารีสอร์ทแล้วเคยทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วย
แล้วก็ส่งหลักฐานมาให้อย่างที่เห็นนั่นแหละครับคือที่เขาโพสต์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะกลั่นแกล้งใส่ร้ายหรืออะไรนะ
แต่ก็อยากให้ท่านออกมาชี้แจง ถ้าไม่จริงท่านก็ออกมาชี้แจงมาบอกเลยว่ามันไม่ใช่
มันคืออะไรยังไงก็ว่ากันไปอะไรแบบนี้เพราะว่าเนี่ยมีคนเขาทักมาแบบนี้จริง
ซึ่ง ทีมข่าวเนี่ยบอกว่ามีการลงพื้นที่
คือเราไปสอบข้อเท็จจริงจากทางเจ้าคณะอำเภอจตุรพักษ์พิมารนะฮะที่ท่านดูแลพื้นที่สำนักสงฆ์ตรงนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านก็บอกว่ารู้เรื่องแล้วแล้วก็ลงพื้นที่ไปสำนักสงฆ์แล้วเหมือนกันตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ
แต่ก็อย่างที่บอกก็เหมือนที่นักข่าวเราเจอว่าพระรูปนี้ไม่อยู่บอกว่าไปกิจนิมนต์
ก็เลยต้องรอให้พระรูปนี้กลับมาจากกิจนิมนต์ก่อนถึงจะสามารถสอบสวนข้อเท็จจริงได้อีกครั้ง
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะว่ามีคนส่งข้อมูลมาให้ทางเพจถูกไหมคะ
แล้วเขาบอกมันมีคลิปเสียงด้วยพี่อุ๋ยเป็นคลิปเสียงการพูดคุยระหว่างเจ้าของเพจข่าวสารพลานชัยคือผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้คุณชัยยศอะเนาะ
กับผู้หญิงคนนึงที่เป็นคนออกมาแฉเรื่องนี้เขาบอกว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่บอกถึงสาเหตุว่าทำไมต้องออกมาแฉ
เพราะว่าพระ อืม สาเหตุอะค่ะ ฟังแล้วก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะ สาเหตุคือพระตีตัวออกห่างและไปมีผู้หญิงคนใหม่ เป็นผู้หญิงที่มักจะไปกิจนิมนต์ร่วมกับพระด้วยกันตลอด ก็เลยออกมาแฉ เพราะพระมีคนใหม่ที่ผ่านมายอมรับว่ามีความสัมพันธ์กันทุกครั้งที่มีการนัดเจอพระจะเป็นคนขับรถออกมาหาครับอืมซึ่งก็จะมีการนัดส
ถานที่ก่อนที่จะมาเจอกัน เวลาเราไม่สบายใจแล้วก็โทรเขาก็คุยนู่นคุยนั่นคุยนี่เออมันก็ดีไปอีกแบบนึง เราเราก็มาหาเขาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ประจำใช่ไหมฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่ มีมี แต่พระเขา ไม่ครับ
เพราะฉะนั้นตามใดที่ยังไม่เจอพระรูปนี้
มันก็จะไม่ได้ถามความจริงว่าตกลงมันยังไงใช่ไหม
แต่เอาจริงคือถ้าคลิปไม่ได้เบลอหน้า
มันจะเห็นชัดเจนนะคะว่าคือไม่ต้องดูรอยสักอะเพราะมัน
เห็นหน้าชัดเนอะถ้าไม่ได้เบอร์ก็จะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่เนี่ยการที่พระ
ในห้องกับสีกาสองต่อสองมันมิ่นถืออาบัติไหมคะ อันนี้อาบัติ แต่ถ้าถึงขั้นมีความสัมพันธ์กันเนี่ยลึกซึ้งแบบที่เนี่ยในคลิปเสียงเขาบอกอันนี้ปาราชิกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในทางฝ่ายสงฆ์เนี่ยจะจะตรวจสอบยังไงเพราะว่า พระรูปนี้เขาไม่อยู่แล้วสามารถยืนยันได้ไหมจากคลิปจากเสียงจาก แชทจากข้อความ อ่า อืม
ต่าง คือถ้ารู้จักหน้าค่าตาและเห็นจากในคลิปแล้วหน้าเป็นคนเดียวกัน
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรวจสอบผ่านตรงนี้ได้จุดแรกหรือเปล่า

ควรจะมีกฎหมายในการที่จะลงโทษหรือว่าเอาผิดกับพระที่ปราชิกไหม

ถ้าปราชิกเนี่ยจะกรณีไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อย่างมากก็คืออะไรก็พ้นจากความเป็นสงฆ์

ก็อันนั้นคุณก็ไม่ผิดอยู่แล้วคุณจะไปมีอะไรกับใคร
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปผิดลูกผิดเมียอะไรใครเขาใช่ไหม

นี่คนเป็นพระเนี่ยผู้ที่เป็นพระเนี่ยควรจะทำยังไงใช่ไหม
ควรจะทำยังไงใช่ไหมไม่อย่าง นั้นเนี่ยอืม
ก็ไม่เข็ดกันก็ไม่กลัวกันก็เนี่ยทำอย่างนี้อยู่เรื่อย

ว่าไม่มีโทษทางส่งไม่มีโทษทางกฎหมายอะไรเนี่ย